และสำหรับดอกไม้จันทร์ที่จะใช้ในการพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
มีการประดิษฐ์ขึ้นมาหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวค่ะ

ก็เป็นการแสดงออกถึงพลังแห่งความจงรักพักดี
ไทยรัฐทีวีของเราค่ะขอนำเสนอสำหรับดอกไม้จันทร์เจ็ดรูปแบบ

ดอกไม้จันทร์ถือเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความเคารพและไว้อาลัย
แก่ผู้ที่ล่วงลับตั้งแต่โบราณมาจนถึงปัจจุบัน
ด้วยความเชื่อที่ว่ากลิ่นหอมของดอกไม้จันทร์
จะนำดวงวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปสู่สวงสวรรค์
ดอกไม้จันทร์ประดิษฐ์หลากหลายชนิด
ถูกคัดเลือกมาเป็นต้นแบบเปิดสอนให้แก่จิตอาสา
เพื่อใช้ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ

ซึ่งแต่ละชนิดก็มีความหมายที่แตกต่างกันออกไป
ดารารัฐหนึ่งในรูปแบบของดอกไม้จันทร์
ที่ถูกเอ่ยถึงบ่อยครั้งในพระราชพิธีครั้งนี้
ดารารัฐเป็นสัญลักษณ์ของเกียรติยศและความกล้าหาร
นิยมมอบให้แก่บุคคลอันเป็นที่รัก
โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
นอกจากนี้ดารารัฐยังมีความหมายที่ลึกซึ้ง
ที่สื่อถึงสิ่งที่มีค่าสูงสุดอีกด้วย
กุหลาบสัญลักษณ์แห่งความรักอันบริสุทธิ์
ด้วยอนุภาพแห่งความจงรักภักดีของถวยราช
ที่ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในองค์พระประมุขของชาติ
พุทธตานเสมือนเป็นสัญลักษณ์ของวัตจักรของชีวิตมนุษย์ที่เริ่มต้น
เติบโตและรุ่งโรยจากไป
จึงถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นการระลึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่ เก้า ในงานพระราชพิธีครั้งนี้
ลิลลี่แสดงออกถึงความรักที่บริสุทธิ์

ด้วยความจงรักภักดีของประสบกนิกรชาวไทย
ที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

กล้วยไม้เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงความรัก
และความสง่างามสมดังพระมหากรุณาธิคุณ
ในการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
ขจรขจายไปทั้งแผ่นดินไทยตลอดถึงนานาประเทศ
ชบาหนูเปรียบเสมือนความอาลัยในการสูญเสียของประสบกรณิกรทุกหมู่เหล่า
เป็นสัญลักษณ์ที่แทนดวงใจไทยทุกดวง
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
และชะบาทิพย์เป็นดอกไม้ที่สร้างสารประดิษฐ์ขึ้นเพื่อสื่อถึงการดับศูนย์
และเพื่อเป็นการแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายแด่พระดับศูนย์
แต่ยังคงทรงสถิตในดวงใจของประชาราชชั่วนิรันดร์